ตายจากความขัด แย้ง ใช่ คือเราต้องต้องสรุปบทเรียนนะครับที่ผ่านมาความขัดแย้งทางการเมืองความความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะหก ตุลา สิบสี่ ตุลาบท เรียนจากเขมรนะคุณต้อง ไปเรียนรู้
ถ้าหากว่ามันเปลี่ยนแปลงจากการปฏิวัติประชาชน
คุณรู้ว่าผลที่ได้มันคืออะไร
ผลที่ได้มันคือคนไทยออกมาฆ่ากันตายเป็นล้านล้าน
และผลที่ได้ก็คือความอดอยากและยากจน
เนี่ยผมกำลังบอกว่า ขนาดจีนยังรู้เลยรัสเซียยังรู้เลย
เขาเลิกแล้วไอ้ความคิดแบบเนี้ย
ทำลายระบบทำลายขนบ
สิ่งที่สิ่งที่ สิ่ง สุดท้ายแล้วมันได้อะไร
ที่คุณวฤทัย พูด คุณน่ะมันตกยุครู้เปล่า
เรียนให้เขาให้เขาชี้แจงสิ่งที่บอกว่าเขาตกยุคอะ
จะบอกว่าทั้งในประเทศไทยก็มีประวัติศาสตร์นี้

ใช่เห็นตรงกันแต่ ต้องชำระทุกประวัติศาสตร์ใช่ ใช่
ผมยกตัวอย่างเช่นกรณีที่เกาหลีใต้ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ประเด็นคือมันมีการเขาเอาของเราเป็นโมเดลด้วยซ้ำ
ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สิบสี่ตุลาหรือหกตุลาใช่ไหมครับ
แต่ณวันนี้เนี่ยที่เกาหลีใต้ไม่เกิดการรัฐประหารอีกเพราะอะไร
เพราะหลังจากการที่ประชาชนชนะแล้วเนี่ยเขาเอาผู้กระทำการรับประหารมาตัดสิน
เอาเข้ามาสู่กระบวนการ ยุติธรรม เอาในไทยดีกว่า
หกสิบ ตามมาตราสุดท้ายที่ นิรโทษกรรมตัวเองเนี่ย มีผลว่าประยุทธ์ไม่ผิด
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้รับความยุติธรรมตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ในเมื่อเราไม่สามารถรับความยุติธรรมนี้ได้

ประชาชนทำไมต้องบาดเจ็บล้มตาย
แล้วความยุติธรรมเกิดกับเหยื่อผู้ล้มตายอยู่ที่ไหน
เรียนเพิ่มเติมได้ไหมคะ จากประเด็นที่คุณอุ๊ บอกเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
คุณการกล่าวหาเนี่ยนะคะมันมันมีความผิด

อู๊ดเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของไทยนะ
คุณจะกล่าวหาใครคุณจะตัดสินใครต้องมีหลักฐาน

ถ้างั้นคุณก็ฟ้องเลยคุณใช้หลักฐานสิ
นะครับมีหลักฐานผมกำลังบอกว่า ในหลักในหลักนิติศาสตร์ อะ คุณจะพูดลอยๆไม่ได้
มันก็มีฐานคิดเหมือนกันว่าคุณจะคิดจากฐานไหน

เรากำลังเรากำลังถกเถียงกันทางวิธีคิดในการมองสังคมการเมือง
มองเรื่องกฎหมายอย่างยกตัวอย่างเรื่องศาลนะครับพี่
ผมจะบอกให้ว่าคือถ้าเรามองนะมันมีคณะนึงเนี่ย
ขึ้นมาทำการผิดกฎหมายที่มันมีอยู่แต่เดิมแล้วเนี่ย
อันนี้มีกฎหมายคณะหนึ่งมาทำผิดกฎหมายนี้
แล้วตากฎหมายใหม่บอกว่าไม่ผิด

ท่านจะเลือกข้างที่บอกว่าเฮ้ยคุณทำผิดกฎหมาย

แล้วทำไมคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าทำไมถึงไม่ผิดน่ะ

สี่ห้า ห้า เอา เอาอันนี้ยกตัวอย่างคณะปฏิวัติไง คณะปฏิวัติเหมือนกัน เดี๋ยวคดีหกตุลาที่คุณบอกว่าต้องสังคาย เดี๋ยวกลับมาสอง สี่เจ็ด อะเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ เดี๋ยว

ที่ผมพูดอะผมก็อยากให้พี่รับฟังผม
เอาประเด็นเรื่องของการชำระประวัติศาสตร์ให้จบ
แล้วเดี๋ยว แล้ว เดี๋ยวถ้า คุณจะไปสอง สี่เจ็ดห้า เดี๋ยวมา ใช่ อ่า เอาเรื่อง นี้ก่อนเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ ก่อน โอเค
พอเราไม่ชำระประวัติศาสตร์เรื่องแบบนี้

ประวัติศาสตร์สิบสี่ ตุลา หก ตุลาพฤษภาสามห้าหรือ ปีห้าสาม คุณพูดไปเลย ไม่ต้องกลัวแล้วอ่า

บายคือเซะต้องพูด ด้วย ใช่เอามาให้ หมด

เอา มาให้หมดนี่คือสิ่งที่เราต้องชำระ อย่างนี้เป็นต้น
เพราะอะไรพอเราไม่มีความจริงตรงนี้
สังคมไทยไม่พัฒนาไปไหนเลยความรุนแรงก็จะอยู่แบบนี้
ผมคิดว่าวันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่เรามานั่งคุยกันแบบนี้
เพราะอะไรเราต้องขี้คายความขัดแย้ง
เพราะ อะไรมันเป็น ปัญหา ในการ มองวิธีคิดทางการเมืองเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะนิด เดียวนิดเดียวค่ะ

ผมมาจากแบบนี้ผมเลยเลือกที่จะขับเคลื่อนแบบนี้
ขอเพิ่มประเด็นที่ไผ่แต่เป็นประเด็นของคุณอุ๊ก็คือว่า
ขอเพิ่มเข้าไปหน่อยประเด็นก่อนเกิดห้าเจ็ดนะคะ
คือจริงมันมีหลายประวัติศาสตร์แต่ที่คุณอู๋พูดมาสักครู่นี้
ก่อนเกิดห้าเจ็ดมันมีประเด็นการ

อ่า คุณจะว่าไง

เข้าใจครับพี่คือความขัดแย้ง
ทหารมันถึงต้องออกมา สังคมไทย

ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังบอกว่า

แต่เราจะอยู่บนสังคมนี้ได้อย่างไร
ถูกไหมครับแล้ว ก็ให้ สังคมได้ ตัดสิน พอเห็นเวลาคุณอยู่บนท้องถน แล้ว

การพัฒนาเศรษฐกิจต่างๆหรือ
ไหมครับเราก็ไปว่ากันสิครับมันมีผู้คนที่ได้รับผลกระทบเยอะแยะมาก

แต่สิ่งที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาขึ้นมาเนี่ย
เขาทำอะไรเขาผลักใสไล่ส่งประชาชนโดยตลอด
ประชาชนมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเกษตรเขาบอกว่าไปปลูกอย่างอื่น
ไม่เอาปัญหาเหล่านี้มาพิจารณานี่นี่ต่างหากครับนี่คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นผมเลยบอกอย่างนี้ว่า ในการเมืองที่เป็นการทหารนำการเมืองเนี่ย เอาให้จบค่ะ
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือเขาใช้วิธีคิดทหารเขาใช้อำนาจที่จะไปจัดการต่าง
ซึ่งอำนาจที่พี่ว่าดีหรือรัฐมนต์ที่พี่พี่บอกว่า หกสิบเนี่ยมันปราบโกงมันดีเนี่ย
เฮ้ยมันอาจจะไม่ดีก็ได้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาวิเคราะห์ข้อเท็จจริง
คือเราต้องมาดูรายกฎหมายรายมาตราอย่างที่ผมบอกเอาเอาห้าสิบกับหกสิบมาเทียบกันก็ได้ว่า
รัฐมนุนห้าสิบกับหกสิบอ่านเทียบเคียงกันรัฐมนุนไหนให้สิทธิประชาชนมากกว่ากัน
ผมกำลังจะบอกว่าถ้าการรับอาหารดีเนี่ยปีสี่เก้ารับอาหารมาแล้วทำไมต้องรับอาหารอีก
ใช่ไหมครับหลังทำไมต้องมีการรับอาหารอีกแล้วทำไมเรายังเชื่อว่า
แนวทางการทหารนำการเมืองเป็นการแก้ไขปัญหาสังคมไทยเพราะมันผ่านมากี่รอบแล้ว
ผมเกิดพศสามสี่ผมผ่านการรับอาหารสามรอบยังไม่เห็นประเทศไทยไปไหนเลย
จากที่เราจะพัฒนาพูดถึงสิทธิต่างที่มันมากขึ้นสิทธิทางเพศสภาพสิทธิทางการศึกษาที่ต้องเพิ่มมากขึ้น
แต่เราต้องกลับมาพูดถึงสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกขั้นพื้นฐาน
ที่ไผ่พูดไว้เนี่ยนะคะคุณอู๋จะเสริมประเด็นตกลงจะย้อนกลับไปสองสี่เจ็ดห้าไหมหรือว่าจะเอาประเด็นปัจจุบัน
ก่อนนะเอาเรื่องที่คุณบอกว่าคดีหกตุลาที่แบบว่าต้องยอมรับว่ามีการฆ่ากันใช่ไหม
ใช่ครับทุกครั้งที่ประชาชนสูญเสียไม่ว่าฝ่ายไหนเราควรชำระประวัติศาสตร์
นำไปสู่ความรุนแรงและความสูญเสีย อย่าง นั้นได้อย่างไรเดี๋ยวขอ
ได้ครับเชิญครับ พูดหน่อยได้ไหมคะ อันดับแรกเนี่ยนะคะถ้าหากว่าจะเข้าใจการเมืองในประเทศไทย
คุณต้องเข้าใจการเมืองในภูมิภาคก่อน
แล้วถ้าคุณจะเข้าใจการเมืองในภูมิภาคได้
คุณต้องเข้าใจการเมืองโลกด้วย
เหตุการณ์ในคดีหกตุลาเนี่ยที่มีการล้มตายของนักศึกษาเนี่ยนะคะ
ในขณะนั้นเนี่ยคุณต้องยอมรับนะคะว่า
ในโลกของเราในภูมิภาคของเราในประเทศของเรานั้นเนี่ย
มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายโดยขั้วมหาอำนาจของโลก
ก็คือฝ่ายเสรีนิยมประชาธิปไตย โดยสหรัฐอเมริกาอ่ากับฝ่ายสังคมนิยม
กับอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นสหภาพโซเวียต
ก็คือระบอบคอมมิวนิสต์หรือว่าจีนที่เป็นพรรคคอมมิวนิสต์ของโลก
ถูกต้องไหมคะแน่นอนว่านะคะ
ช่วงชิงพื้นที่ทุกภูมิภาคของโลก

ว่าเขาจะปกป้องผลประโยชน์ของพวกเขานะคะที่เป็นมหาอำนาจนะคะ
และการที่มหาอำนาจนั้นสองขั้วเนี่ย

ส่งผลถึงภูมิภาคของเราด้วย ครับ
แค่ ระบอบการปกครองที่เป็นอุดมคติลัทธิเนี่ยทำให้คนฆ่ากันตายหลายล้านคนในแต่ละประเทศ
อย่างเขมรเวียดนามนะคะ ลาวนะคะแล้วก็อย่างพม่า
อย่างพม่าเนี่ยโอเคเขาอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่อง คอมมิวนิสต์แต่ว่าเขามีปัญหาที่ตกเป็นเมืองขึ้น
จากการถูกล่าอาณานิคม และถูกเมืองที่เป็นเจ้าอาณานิคมนั้นแบ่งแยก
แล้วก็ปกครองแล้วก็ทิ้งสงครามระหว่างชาติพันธุ์เอาไว้ให้
แต่ประเทศไทยนั้นเนี่ยเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคนะคะที่ยังคงยืนหยัดต่อสู้นะ
ให้ประเทศไทยเนี่ยเนี่ยรอดพ้นจากการครอบงำของลัทธิคอมมิวนิสต์
ในช่วงนั้นเนี่ยนะคะเราต้องยอมรับสิไปถามใครดูก็ได้
คุณต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยแน่นอนว่าการเมืองของโลกเนี่ยเข้ามามีบทบาท
ในภูมิภาคของเราและในประเทศของเราด้วย
เพื่อค้ำยันเพื่อไม่ให้สูญเสียพื้นที่
เพราะว่าประเทศไทยเป็นจุดยุทธศาสตร์ของของเอเชียอาคเนเพราะฉะนั้น
เนี่ยนะคะ หมายถึงตอนนี้ด้วยไหมที่ที่อธิบายหมดคือหมายถึงตอนนี้ก็เป็นแบบนั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะพูดไปถึงตรงนั้นเราเอาถึงคดีหกตุลาก่อนนะคะ
คดีหกตุลาเนี่ยเราต้องยอมรับนะคะว่าคุณปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองโลก
ซึ่งไทยนั้นเนี่ยเป็นเหยื่อ ไทยนั้นตกเป็นเหยื่อ
แต่ถ้าหากว่าเราไม่ปกป้องเราต้องขอบคุณนะคะคุณูปการอย่างหนึ่งนะคะของสหรัฐอเมริกาด้วย
สหรัฐอเมริกาเนี่ยยังไงถึงแม้ว่าเขาจะนะคะทำเพื่อผลประโยชน์ของเขา นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการช่วงชิงทรัพยากรก็ดีพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ก็ดีเพื่อความมั่นคงของเขา
เพื่อเอาไป รองรับการบริโภค บริโภคนิยมของประชาชนของเขาก็แล้วแต่นะคะ
อย่างหนึ่งที่เขามีคุณอุปการณ์กับประเทศเราคือเขาปกป้องให้ประเทศของเรานั้นรอดพ้นจากการคุกคามในระบอบคอมมิวนิสต์
แล้วเราก็มีประชาธิปไตย ที่คุณ เรียกร้องกันทุก ทุกวันนี้เนี่ยแหละค่ะ ขอขมวดหกตุลาค่ะ ขอขมวดหกตุลา
แน่นอนว่ามีการขับเคลื่อนเคลื่อนไหวกันกันที่จะเรียกร้องที่จะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง ซึ่งเป็นประเด็นเหล่านี้เนี่ยนะคะ
แล้วคนไทยเนี่ยนะคะได้รับสื่อนะคะไม่ใช่ภายในประเทศอย่างเดียวทั่วทั้งโลกมีความหวาดกลัวหวาดวิตก
เพราะว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยนะพอขึ้นมาแล้วเนี่ยมันฆ่ากันเนี่ยในจีนเนี่ยสามสิบล้าน
เขมรสองล้าน คน ไทย เห็นแล้วคุณไม่กลัวเหรอ? ขัด นิดเดียว

เขาจะต้อง หนีกันตายเหมือนเลฟูจีขอเอา

ขมวดหกตุลาได้ว่าคือว่า
นั่นมันเป็นความขัดแย้งของของโลก

แล้วมีนักศึกษากลุ่มหนึ่งเนี่ยนะที่เขาขับเคลื่อน
แล้ว แล้วมันเกิดเป็น ความโกรธความเกลียดชัง หกตุลานะ อะ
และนี่มันเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่เจ็บปวดของคนไทย อะ

เสรีภาพนะคะสิทธิเสรีภาพมีไว้ให้เกิดความสุขในสังคมในประเทศ
เสรีภาพไม่ได้มีไว้เพื่อความเกลียดชัง
ตรงจุดนั้นเป็นจุดที่คนไทยได้เรียนรู้แล้ว

คือกำลังจะบอกว่าเหตุที่หกตุลากำลังจะเกิดอีก

ในประเทศเพื่อนบ้านของเราว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ได้รู้แล้วว่าความเกลียดชังนั้น

เราศึกษาประวัติศาสตร์ทั่วโลก เราพบว่าก่อนหน้านี้
มันเกิดจากเรื่องแบบนี้แหละเกิดจากเพราะมันมีการฆ่ากัน
ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เพราะเชื้อชาติศาสนาเพราะเพศ
เพราะสีผิวเพราะเรื่องความคิดเห็นทางการเมือง
มันเกิดการฆ่ากันนี่คือสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
และนี่คือสิ่งที่พวกเรายืนยันมาโดยตลอดเพราะอะไรครับ
เพราะเราศึกษามาแล้วโลกศึกษามาแล้วเป็นบทเรียนมาแล้ว
ทำไมทั่วโลกถึงมานั่งประชุมกันแล้วบอกว่าเราเลิกฆ่ากัน
เลิกทำเลิกการทำสงครามกัน แล้วเราก็ให้สิทธิขั้นพื้นฐาน
หมายความว่าสิทธิทางการเมืองและสิทธิทาง เศรษฐกิจวัฒนธรรม
สิทธิอะไรต่างๆมันเกิดมาจากการที่มนุษย์สรุปบทเรียนแล้วว่า

การฆ่ากันเพราะไม่ว่าคุณจะแตกต่างเรื่องสีผิวเรื่องเชื้อชาติเรื่องศาสนา
เรื่องความคิดเห็นทางการเมืองเนี่ยเขาไม่เป็นเหตุในการฆ่า
ในสังคมไทยเนี่ยเราไม่เคยแบ่งฝ่ายชัดเจนถูกไหมครับ
แต่จริงแล้วในสังคมไทยมันมีความคิดเห็นทางการเมือง

ที่ไม่อยากให้อยากให้ระบอบนี้ยังอยู่ต่อไปกับอีกฝ่ายหนึ่ง

ใช่ครับพี่ฝ่ายนักศึกษาตอนนั้นเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต
ต้องการให้ประเทศไปในสังคมนิยมใช่ไหมครับ
มันก็เป็นเหตุผลในการที่ในแต่ละฝ่ายก็ว่ากันไป
แต่ไม่ควรมีใครต้องตาย
ทำไมเราต้องเอาประวัติศาสตร์โลกที่มันมีการฆ่ากันมาด้วย

คือการยอมรับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
รับว่าไม่ว่าพี่จะเป็นเพศไหน
สีผิวอะไรมีความคิดเห็นทางการเมืองอะไรนับถือศาสนาอะไร
เราก็อยู่ด้วยกันได้โดยการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของกันและกัน
เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาทำไมถึงเกิดการตายเกิดอะไร
เพราะอีกฝ่ายนึงเนี่ยฝ่ายขวาไม่เคยยอมรับเลยว่ามันมีความหลากหลายทางการเมือง
ไม่เคยยอมรับเลยว่าเนี่ยมันมีคนขี้คิดอย่างนี้
ถูกไหมครับแล้วก็ใช้วิธีการใช้ความรุนแรง
สังหารมาโดยตลอดแล้วสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าใช่ครับที่ผ่าน
มาเนี่ยเราอยู่แต่กับฝ่ายขวามีอำนาจทางการเมืองมาโดย

ครับแล้วกลุ่มอำนาจ สิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันมันกลับตลปัดมากเลยคุณรู้เปล่า
ซ้ายนะฆ่าคนนะมากกว่าสงคราม
คอมมิวนิสต์ฆ่าคนตายเท่าไหร่
ดี๋ยวกลับมาให้คุณอูแก้ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาให้คุณอูแก้ นี่คุณต้องไปทำความเข้าใจ ก่อนนะ ข้อเท็จจริงคือ อ่ามันมี
แล้วเดี๋ยวถ้าแก้ เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาให้แก้เดี๋ยวกลับมาให้ แก้ เฮ้ยนี่มัน ไม่ใช่นะ เนี่ย อ่าเดี๋ยว กลับไป

เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะทำให้เราดำรงอยู่ได้

ประชาชนที่ประชาชนชาวไทยเนี่ย

เราไม่ยอมรับว่าเนี่ยฝ่ายหนึ่งคือซ้าย
แต่เราจะอยู่บนความขัดแย้งไงไม่จำเป็นต้องมารักกันเนี่ย
พี่คือไม่จำเป็นต้องทำให้คนคิดเหมือนกัน ไปขวาเขาเลิกกันไปหมดแล้ว
โลกนี้เนี่ย ไม่มี แล้ว ซ้ายไม่มี ขวาพี่ อะโอเคโอเค เนาะเ พราะฉะนั้นเ พราะฉะนั้นเอาไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าเป็นมุมมองเขา อ่าไผ่ ต่อให้จบ

เมื่อสิบกว่าปีมาที่แล้วใช่ไหมครับหรือสิทธิคนดังก็ยังมี ปัญหาอยู่นั่นน่ะมันฆ่า
คือเราไม่ได้บอกว่าทุกปัญหาจะได้รับการแก้ไขใช่ไหมครับ
เรากำลังบอกว่าเรากำลังแก้ไขปัญหาต่าง
เพราะฉะนั้นสิทธิต่างมันพัฒนาจากการต่อสู้
สิทธิมนุษยชนเรากำลังต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีความเพื่อความเท่าเทียมของมนุษย์
ในประเทศไทยคุณไม่มีความเท่าเทียมตรงไหน
ไม่เท่าเทียมครับพี่จัดม็อบได้ผมจัดม็อบผมโดนคดี
พี่ไปที่หน้า สถานทูตได้ ผมโดน คดี ผม แล้ว คุณรู้หรือ เปล่าว่าทำไมถึงมีพรบการชุมนุมการ จัดม็อบ
คุณรู้หรือเปล่าคุณรู้ เหตุผลเจตจำนงของ กฎหมายข้อ นี้หรือเปล่าอะเดี๋ยวเอาทีละคำถาม

เพราะว่าที่ผ่าน มาเนี่ย มันมีการเผาบ้านเผา เมือง เอาทีละ คำถาม คุณอูขาเ อาที ละคำถาม
คน ที่เป็นแกนนำการ ชุมนุม เนี่ยไม่สามารถที่จะ ควบคุมเดี๋ยวเดี๋ยวเขา เนี่ยผมฟังมาเนี่ยพี่ พูดเผาบ้านเผา
เมืองมา สามรอบแล้ว ก็ ได้ เพราะมันจริงนี่หว่า อะเดี๋ยวนะอะเอา
ผมก็ไม่ได้ อะไรผมก็ แกนนำไม่ สามารถที่จะควบคุมมวลชนได้ อะเดี๋ยวเดี๋ยว

ในการจัดม็อบ ไม่ มันเป็นสิ่งที่คุณเรียกร้องไม่ใช่เหรอ

เรื่องเรื่องสิทธิการชุมนุมอย่างเท่าเทียม
คือเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมประเทศไทย ไม่มีความ เท่าเทียม ตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเขาจบ แป๊บเดียว

คุณคิดไปเอง หรือเปล่า คุณใช้ความรู้สึกไม่ได้ นะ สิทธิมนุษยชนเนี่ยนะ สิทธิมนุษยชน นะ
สิทธิประชนนะมันเป็นมนุษย์เกิดมาเนี่ยมีสิทธิ์ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ณวันนี้ฐานคิดสื่อมวลชนหรือองค์กรอิสระในสื่อมวลชนในบ้านเรา
เนี่ยมองเป็นว่าสิทธิมีภายใต้กฎหมาย
มีตามกฎหมายถ้ากฎหมายบอกให้สิทธิ์ก็คือมีสิทธิ์
ถ้ากฎหมาย จำกัด สิทธิ์ก็คือจำกัดสิทธิ์แป๊บเดียวแป๊บ เดียวแป๊บเดียว
แต่ผมกำลังบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมีสิทธิ์มีศักดิ์ศรีตั้งแต่เกิดมาแล้ว
เราจะสิ้นสุดสิทธิ ความเป็นมนุษย์ตอนตายไม่พี่อันนั้นมันแน่นอนมันมัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน

หมายความว่าผม เนี่ยผมเนี่ยคนเดียวก็ช่างในประเทศนี้
ลุกขึ้นยืนออกมาบอกว่ารัฐบาลประยุทธ์จันโอชาเนี่ยผมจะออกมาต่อต้าน
หรือคัดค้านเนี่ยนี่มันก็เป็นสิทธิมชนถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ควรทำได้ แต่ที่ที่มันเกิดขึ้นคืออะไร
ผมออกมาเรียกร้องผมออกมาต่อต้านผมโดนจับ
พรบการชุมนุมเนี่ยนะคะ อะ ไม่พี่เดี๋ยวฟังก่อน
ในปี ห้าเจ็ดห้าแปด เนี่ยกฎหมายที่ใช้คือคำสั่งที่สามทับห้าแปด
คำถามของผมคือหลังจากนั้นประยุทธ์ยกเลิกคอสชไปแล้ว
กฎหมายนี้หายไปความผิดนี้หายไป
หมายความว่าอะไรหมายความว่าการกระทำของผมไม่ได้ผิด
แต่มันผิดเพราะกฎหมายในตอนนั้นบอกว่ามันผิด

กฎหมายในตอนนั้นบอกว่าผิดแล้วคดีนั้นนะ

เพราะเขายกเลิกคำสั่งที่สามทับห้าแปดแล้ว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

ศาลยกฟ้อง ศาลทหารครับยกฟ้องครับ อ่า อ่า

ที่ผ่านมาที่คุณบอกว่าไม่ยุติธรรมกฎหมาย

คุณชุมนุมปุ๊บคุณถูกจับเนี่ย

แต่ที่คุณอู๋ถามเพิ่มที่คุณถามเพิ่มคือ

ก็มันอิงกับพรบการชุมนุมอ่าวไผ่เอาประเด็นพรบการชุมนุมค่ะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นต้องอย่าลืมนะครับว่าสิ่ง

หรือในทางวิชาการเขาใช้ว่า slap slap case
รัฐเขาต้อง ใช้ก ฎหมายทั้งนั้นแหละคุณ slap case

ที่มาของพรบคอมหรือที่มาของกฎหมายเพื่อการชุมนุมเนี่ย
ผมต้องมาขออนุญาตพี่ว่าให้อนุญาตหรือเปล่า

มันเกิดจากหลัก คิดที่ ลด อำนาจของประชาชน เดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวจบแล้ว เดี๋ยวจบแล้ว อ่า

เพราะฉะนั้นรัฐมนูลหกสิบมันคือการเพิ่มอำนาจรัฐและลดอำนาจประชาชน
ไม่ใช่ลดอำนาจประเทศไทยมันเป็นประเทศพิเศษนะคุณ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมที่ผ่านมามันพิเศษจริงตรงที่ไอ้
ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการชุมนุมเนี่ยนะทั้งเหลืองเสื้อเหลืองเสื้อแดงนปชอะไรก็แล้วแต่
และที่ผ่านมาคุณเห็นไหมว่ามันมี บนบนเวทีเนี่ยบนแกนบนบนเวทีที่เป็นแกนนำเนี่ย
ในกรณีที่เขาไม่สามารถที่จะควบคุมฝูงชนได้
หรือว่ามวลชนเนี่ยไปทำอะไรที่ละเมิดสิทธิ์ของสิทธิเสรีภาพนะคะ คุณจำไว้นะคะ
สิทธิเสรีภาพเนี่ยทุกคนมีได้
แต่ว่าต้องไม่ละเมิด
ต้องไม่ละเมิดสิทธิ เสรีภาพของผู้อื่น ครับ
คุณต้องไม่เกิดเป็นการ ทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นเพราะ ฉะนั้นเนี่ยในใช่ใน ตีความพี่ผมถามนิดเดียวนิดนึง
ที่มาของของกฎหมายเนี่ยที่เขาควบคุมเพราะว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการชุมนุมกัน
แล้วก็ข้าวของในห้างเนี่ยทรัพย์สินเนี่ย

ถูกต้องเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะการชุมนุมเนี่ยเขาถึงจะต้องเข้มงวด

มันมีการ เขาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอีกนิด ขอเบรกคุณอุ๊บเพิ่มเพื่อให้

แกนนำเนี่ยนะเขาถึงต้อง เข้มงวดมาก
ถ้าคุณเป็นแกนนำคุณเรียกคนออกมา คุณต้องรับผิดชอบละ ถ้ามันมี
เหตุรุนแรง มีการล้มบาดเจ็บล้มตาย คุณไม่สามารถควบคุมมวลชนได้ให้ไปละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น ไปขโมยข้าวของหรือไปจุดไฟเผาอะไรก็แล้วแต่ อะ

เพราะเหลือเวลาอีกไม่ไม่เยอะคือขอถามปัจจุบันและอนา
ขอถามปัจจุบันกับอนาคตก่อนให้ให้คุณอูก่อน ให้คุณอูก่อนอย่างนี้เพราะฉะนั้นที่ที่คุณบอกว่า
คำถามคืออย่างนี้ค่ะคือประเมินสถานการณ์

สิ่งที่เป็นทางออกที่เราคาดหวังจากกลุ่มผู้ชุมนุม
หรือที่เราคิดเราคิดว่าอะไรบ้างที่จะเป็นทางออก
เอาปัจจุบันไปอนาคตแล้วนะคะ อ่าใช่
คือสิทธิเสรีภาพเนี่ยนะคะอันดับแรกเนี่ยนะคะคือคุณต้องไม่ไปละเมิดนะคะผู้อื่น
โดยเฉพาะ ความศรัทธา ของผู้คน
ยกตัวอย่างเช่นในประเทศฝรั่งเศสที่มีสำนักข่าวสื่อ
ล้อเลียนพระศาสดาของศาสนาอิสลาม
ก็คือพระอัลเลาะห์ใช่ไหมคะนบีมุฮัมมัดเนี่ย
ซึ่งเป็นสิ่งที่มันเป็นการเหยียบย่ำหัวใจของคน

พี่กำลังจะบอกว่านะคะสิทธิเสรีภาพนั้นเนี่ยมันมีได้นะคะ
สิทธิเสรีภาพเนี่ยมีไว้เพื่อความสุขนะคะ
สิทธิเสรีภาพไม่ได้มีไว้เพื่อ ความเกลียดชัง
อย่างสื่อของฝรั่งเศสที่เกิดเป็นโศกนาฏกรรม
มีการเข้าไป ยิงใช่ไหมคะจากผู้ที่โกรธแค้นสื่อ
ที่ไปล้อเลียนพระศาสดาของศาสนาของพวกเขา นั่นเกิดจากความความโกรธ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไม่ควรที่จะมีเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่าเมื่อความเกลียดชังเกิดขึ้นในสังคมในประเทศของเรา
ความเกลียดชังเกิดขึ้นในสังคม อย่างเช่นการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์
อันเป็นที่รักเนี่ยเมื่อเกิดความเกลียดชังเกิดขึ้น
เกิดความเป็น ความรุนแรงทางอารมณ์ความรู้สึกความอัดอั้นอะไรพวกนี้เนี่ย
ประเทศชาติมันอ่อนแอ เพราะว่าคนในสังคมไม่สามัคคีกันละ
ใช่ไหมคะ เพราะว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยเรามีศูนย์รวมจิตใจเป็นหนึ่งเดียว
ซึ่งเป็นจุดแข็งของประเทศ ชาติ ในโลกนี้เนี่ยนะคะต่างชาติทุกๆประเทศเนี่ย
เขารู้ว่านะประเทศไทยเนี่ยจุดแข็งของประเทศไทยนั้นคือสถาบันพระมหากษัตริย์
ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจทำให้คนนั้นเป็นที่ยึดเหนียว
ไม่มีความเกลียดชังไม่มีการแบ่งแยกไม่มีปัญหาเรื่องชาติพันธุ์
เพราะฉะนั้นอันนี้ความรักความสามัคคีนั้นคือสิ่งสำคัญ
แต่ถ้า เขาต้องการทำให้ประเทศของเราอ่อนแอเมื่อไหร่
ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีเนี่ยนะที่เขาตีก่อนเขาจะตีที่จุดอ่อนของเราหัวใจของเรา
ทำให้เรานั้นไม่สามัคคีกัน ทำให้เราอ่อนแอดิฉันขออนุญาต
ไปให้เขา พูดบ้าง อ่า คุณจะต้องฉลาดคุณ คุณจะต้องฉลาดคุณจะต้องรู้เท่าทันว่า เรื่อง
ว่าคนที่เขาเนี่ยหวังดีกับเราเนี่ย เขาหวังดีจริงหรือเปล่า
เขาอยากให้เรามีประชาธิปไตยหรือเปล่า
คืองี้ไม่ไม่ได้จะมาให้พูดนะคะคือเหลือเวลาน้อยเดี๋ยวขออนุญาตบริหาร เวลา อะอะ
มาประเด็นซึ่งมันตรงกับข้อเรียกร้องที่สามของคุณ
ภัยพูดอย่างที่อยากจะพูดพี่จะเป็นคนขัดตามข้อกำหนดเองเชิญค่ะ
โอเคครับ ก็ คือต้องเข้าใจก่อนว่าพวกเราเนี่ยเอ่อ
โตในในวัฒนธรรมและสังคมที่แตกต่างกันในช่วงยุช่วงอายุคนนะครับ
สิ่งที่พวกเราเห็นสิ่งที่พวกเรารู้สึกกับสิ่งที่พี่รู้สึกศรัทธาเนี่ย
มันแตกต่างกันเพราะผ่านช่วงอายุ
ซึ่งอันนี้พี่ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าโลกมันเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับ
การที่เราเกิดมาในยุคนี้เราศรัทธาในนี้แต่ว่าณวันหนึ่งเนี่ย
คนรุ่นใหม่เกิดมาในยุคที่โลกแห่งเสรีในยุคโลกแห่งความรู้
เขามีคุณเขามองอย่างนักเรียนนักศึกษาที่ออกมามัธยมอันนี้
เขาไม่ได้มองแค่เรื่องตัวเองนะครับ
เขามองไปถึงอนาคตที่เขาจะออกไปใช้ในหลังจากจบระบบการศึกษา
เขามองไกลกว่าตอนที่ผมเป็นนักเรียนนักศึกษาอีกด้วยซ้ำ
นี่คือสิ่งที่น่าชื่นชมและภูมิใจ
เขาไม่ได้เห็นตัวเองในนั้นเขาเห็นคนอื่นด้วยในนั้น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังต่อสู้ใช่ครับพี่บอกว่า
มันเป็นการต่อสู้ผลประโยชน์ที่ผ่านมากลุ่มที่ต่อสู้เพื่อผลประโยชน์
นายทุนที่พี่บอกเนี่ยก็คือกลุ่มชนชั้นนำเขาต่อสู้ผลประโยชน์
แต่มันเป็นกลุ่มกลุ่มเล็กในสังคมไทยไงครับ

ถ้าผมสามารถต่อสู้เรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหารสำเร็จเนี่ย

แต่หมายถึงชายไทยที่อายุ ยี่สิบ ปีได้รับผลประโยชน์ด้วย
คุณแน่ใจได้ยังไงว่าถ้าประเทศไม่มีทหาร
แล้วประเทศไทยจะได้ประโยชน์ผมไม่ได้บอกว่าไม่มีทหาร
ผมบอกว่า อย่าอย่าเพิ่งเปิดประเด็นใหม่เดี๋ยวก่อนนะเรียนบวกเข้าไปคือคุณคุณเล่าตามที่คุณอยากจะเล่าแต่ว่า ผมกำลัง
เข้าไป น่าจะพูดถึงเรื่อง ข้อที่สามอ่า เชิญค่ะยกตัวอย่าง ใช่ผมอ่า อ่าอ่าใช่ผมกำลังยก จะยกเลิกการ เกณฑ์ทหารจริงๆเหรอเดี๋ยวคุณไผ่เดี๋ยวฉันถามหน่อยคุณจะคุณจะให้ยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
จริงเหรอ เดี๋ยวก่อนนะคะด้วยเวลาคุณอูเลือกระหว่างข้อเรียกร้องที่สามของเขา

พูดอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่พูดพี่พูดผมฟังพี่ งั้นเอาข้อเรียกร้องที่สามนะ

เรามองคำว่าชาติมีคนอยู่ในนั้นด้วยเรามองถึงผู้คนในชาติ
เรามองเห็นศาสนาเรามองเห็นความหลากหลายในศาสนาเราเริ่มเข้าใจแล้วว่า
เฮ้ยควรมีหลากหลายศาสนาเราคนรุ่นใหม่หลาย ๆ คนเนี่ยเคารพทุกศาสนา
หลายคนแบบนับถือหลายศาสนาคือนี่คือนี่คือต่างหากที่นิยามใหม่มันเปลี่ยนไป
หรือสถาบันกษัตริย์เนี่ยเราก็ไม่ได้แค่ ศรัทธาโดยไม่ตั้งคำถามอย่างเดียวนึกออกไหมครับ
เราตั้งคำถามเกี่ยวกับว่าเฮ้ย พระราชอำนาจต่างหรือกฎหมายต่างเนี่ย
ที่ควรสามารถพูดถึงได้ที่ควรปรับเปลี่ยนเพื่อให้สถาบัน
เราใช้คำเราปฏิรูปนะครับพี่เราต้องการปฏิรูปเพราะเราอยากให้อยู่ด้วยกัน
แต่ในเมื่อเราอยู่ในสังคมด้วยกันแล้วไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีการในขณะที่ราษฎรเนี่ยเศรษฐกิจแย่เนี่ยเงินในการสนับสนุน
งบสถาบันพระมหากษัตริย์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ต่างหากที่เราเห็น
เราเห็นอะไรอีกหลายอย่างที่การใช้พระราชอำนาจแบบนี้
ที่ยุ่งเกี่ยวการเมืองหรือการเซ็นรัฐประหาร หรือการแก้กฎหมายโอเค
หรือการแก้รัฐธรรมนูลที่พี่บอกว่าประชามติเนี่ยผ่าน สิบหก ล้านเสียงเนี่ย
แต่พระมหากษัตริย์ทรงแก้รัฐมนูลแยกอีกต่างหาก

ที่คุณพูดนะเขาหมายถึงว่าในกรณี ที่ประเทศไม่มีทางออก แล้ว
เดี๋ยวก่อน เอางี้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตทั้งสองท่านอย่างนี้ นิดนึงอะ รวมถึงระบบกฎหมายอะ อันนี้เขาหมาย ถึงว่าเขาเขาแจ้งไว้
ว่าในกรณีที่ประเทศพบกับทางตัน
เลือกเลือกให้คุณอู๋เป็นคนจบรายการแต่ว่าต้องให้เขาพูด

สิ่งที่ผมได้เจอมาเนี่ยคืออะไรครับ

เพราะฉะนั้นกฎหมายต่างที่มันแข็งตัว
กฎหมายต่างที่ไม่เปิดพื้นที่เสรีภาพ
เราอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เรามองเนี่ย
เมื่อประเทศเราไม่สามารถพูดถึงปัญหาได้
ไม่สามารถพูดถึงอำนาจที่อยู่เหนือการเมืองได้เนี่ย
เราจะพูดคุยได้อย่างตรงไปตรงมาและจริงจังได้อย่างไรครับ
เพราะฉะนั้นก่อนทิ้งท้ายอย่างนี้ผมกำลังจะบอกว่า
คุณได้นาทีหนึ่งก่อน ที่พี่ เขาปิดท้ายนาทีหนึ่งเชิญค่ะโอเคได้นาทีหนึ่ง
คือ สิ่งที่พวกเราอยากเห็นสังคมไทยเนี่ย
เราอยากเห็นสังคมไทยที่ทุกส่วนมาแก้ไขปัญหาในกฎหมาย
อย่าลืมนะครับเราต้องเอาอำนาจกลับไปที่กฎหมาย
เราต้องให้กฎหมายเพราะอะไรเพราะคนมันมีความหลากหลาย
เราไม่ชอบกันอยู่แล้วเรามีความแตกต่างกัน
แต่เราเคารพกันอยู่ภายใต้สังคมนี้ภายใต้กฎหมาย
เพราะฉะนั้นกฎหมายนี้มันเป็นควรเป็นของทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นชาวนาไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร
ควรได้มีส่วนร่วมในการกำหนดแก้ไขปัญหา
ไม่ว่าจะเป็นเพศที่สามไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรทั้งหลายแหล่
กลุ่มต่างกลุ่มทรัพยากรควรมาแก้ปัญหาที่กฎหมาย
เพราะอะไรปัญหาบ้านเราเนี่ยเราใช้อำนาจเหนือกฎหมาย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือเอาอำนาจทุกอย่างกลับมาอยู่ในกฎหมาย
แบ่งแยกการตรวจสอบอำนาจแบบนี้
นี่คือสิ่งที่เราต้องการให้สถาบันกษัตริย์ปฏิรูป
เราต้องการข้อสองคือต้องการร่างรัฐธรรมนูลใหม่ที่เป็นของประชาชนใช่ไหมครับ
รัฐมนต์ฉบับหกสิบเนี่ยมาคนเดียวร่าง

ทำไมต้องไปเอาปัญหาต่างไปผูกไว้ที่คนคนเดียว
เพราะคนคนเดียวคุณไม่สามารถเข้าใจวิถีของชาวนาได้

คุณไม่เข้าใจคนที่ไปรอคิวในการรักษาพยาบาล
คุณไม่เข้าใจคนที่ต้องนั่งรถติดระบบขนส่งที่มันแย่

พวกเราเองก็ช่างเถอะในที่นี้เราไม่เคยสัมผัสชีวิตแบบนี้
แต่มันมีกลุ่มคนที่สัมผัสชีวิตแบบนี้

นี่ต่างหากเราต้องเอาเจ้าของปัญหามา
เราไม่ต้องรวมอำนาจไว้ที่ส่วนกลาง
แล้วการแก้ปัญหาของสังคมควรกระจายอำนาจให้ทุกฝ่ายทุกกลุ่ม

สุดท้ายแล้วที่พี่บอกว่าพี่เห็นผมเป็นเหมือนพี่ในอดีต
แต่ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่พี่ผมเห็นพี่อะ คือ ผมไม่เห็นอะไรเลยอะ

ปิดท้ายที่คุณอูค่ะเหลือเวลานาทีเดียว เชิญค่ะ อันนี้ เขาพูดนานเนาะ
แล้วถ้าหากว่าให้พี่พูดน้อยเนี่ยมันก็ไม่แฟร์เนาะ
พี่อยากจะบอกนะบอกว่าที่คุณบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยความเชื่อความศรัทธาในสถาบันเนี่ยมัน ลดน้อยถอยลงไปแล้ว
ตามยุคสมัยของพวกคุณใช่ไหมคะใช่
เตรียมตัวเตรียมใจนะคะที่จะตกเป็นเมืองขึ้น ตกเป็นทาสของ จักรวรรดินิยม ตกเป็นทาสของมหาอำนาจ ของโลกนะคะ
ก็มันเป็นสงครามการแย่งชิงทรัพยากร นะคะมันเป็นการสูบนะคะทรัพยากร
เพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ค้ำยันของมหาอำนาจของโลกเขาสู้กันเรื่องผลประโยชน์
คือได้ เพิ่มสองนาทีค่ะเขา เขาเขาเพิ่มจบให้ ข้อที่หนึ่งอ่า อ่า
ข้อที่สองเนี่ยพี่พี่ยังติดค้างอยู่นิดนึง

เพิ่งจะพูดนิดเดียวเอง ตอนที่ผมพี่พูดตะคอก
กัน อ่าคุณ คุณคุณเถียงสู้ฉันไม่ได้มากกว่า คุณเถียงสู้ เดี๋ยวไม่ได้เวลาไปต่อได้เลยค่ะ

มารยาทในการพูดคุยมากกว่าพี่ ประชาประชานิยมเอ้ยที่คุณอยู่บนท้องถนนคุณด่าสถาบันเปล่าๆคุณไม่เห็นพูดถึงเรื่องมารยาทเลย
เราพูดใน คุณใช้แต่ความโกรธความเกลียดชังบนท้อง

ถ้าอยู่ ไฮปาร์คก็อีกแบบนึงถ้า นั่งคุยกัน ก็คุยแบบเชิญเชิญ คุณอู๊ดต่อ อะเดี๋ยวค่อยเถียงกันต่อ
มันไม่ได้คนไทยนะเขารอดูคุณอยู่คุณจะพูดอะไร

คุณพูด เนี่ยนะมามาเป็นเดือนเป็นปีเกี่ยวกับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอะไร

วันนี้เขาบอกว่าพี่ไปโกรธใครมา
คุณไม่คิดเหรอว่าอย่าว่าแต่ดิฉันเลย
คนทั้งประเทศเขาฟังคุณอยู่
ครับ อะงั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยนะคะ
มันเต็มเปี่ยมแล้วมันอัดอั้นไปไปด้วย
ด้วยเอ่ออะไรสิ่งที่ มันไร้สาระ งั้นเอางี้
คุณเตรียมตัวเนี่ยนะเป็นทาสของจักรวรรดินิยม
เป็นทาส ของมหาอำนาจที่อะ ต้องปิด

ช่วยช่วยช่วยบริหารเวลาหน่อยขออภัยจริงเชิญค่ะ

เราต้องเข้าใจว่านี่แหละครับคือวิธีคิด

ณีที่ที่เขาหมิ่นประมาทของ
อยากให้ทุกคนลองฟังนะครับว่า บารักโอบามาไง ขออนุญาตเขาพูดปิดหน่อย
เราควร ที่ จะอยู่ บนบนบนพื้นฐานแค่แต่ง กลอนเอง

ที่ เราสามารถรับฟัง กันได้นะครับมันมีกฎหมายคุ้มครองประมงคุณไม่รู้
ความขัดแย้งยังไงที่รับฟังกันแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า

เขามี ทั้งโลก กฎหมายเนี้ยไว้คุ้มครอง ประมลองศึกษาดูนะครับว่านับถอยหลัง ค่ะไผ่
แต่คือผม แล้วคุณมาบอกว่าประเทศไทยไม่มีสิทธิเสรีภาพ

พี่ขอ เอาไปต่อ อะ ไป ศึกษามาใหม่ โอเค

ก็ผมคิดว่าเราควรยอมรับว่าสังคมไทยมีความขัดแย้ง

ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยกับผมหรือไม่

คุณ น่ะสร้าง ความขัด แย้ง หรือยัง ไงก็แล้วแต่แต่ เรา ควร อยู่ด้วยกันบน เดียวขออนุญาตจบนิดเดียว

คุณนั่นแหละใช้ความเกลียดความ ชังมาทำร้ายใจ มันนะครับ เราควรพูดกันแบบนี้เรา
อยู่ บนเวทีแบบนี้ เราก็ควรพูดอะไร ที่มันเป็น เป็น ปกติ นะครับ คุณน่ะปลูกฝังความเกลียด ชังให้กับเด็กๆและเยาวชนมา นานตั้งเป็นปีๆ แล้วคุณรู้ตัวหรือ เปล่า เอางี้เอางี้
คุณไม่ได้พูดตอนจบดิฉันติดค้างคุณครั้งหนึ่งอย่างนี้ดีกว่า

หมดหมด หมดจะไม่รู้จะ หมดยังไงแล้ว ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะในประเทศอังกฤษเขาก็จับ